วอนด้านหลังของเรา ทักษิณเลื่อนกลับไทย โอ้โห
แหล่งข่าวแหล่งข่าวแหล่งข่าวออกมาแล้วบอกว่ามีโอกาส
เพราะวันที่สิบสิงหาคมที่มีข่าวว่าคุณทักษิณเนี่ย
จะกลับประเทศไทยอาจจะเลื่อนออกไปก่อนจนกว่าจะตั้งรัฐบาลได้
กว่าอะไรจะนิ่งฮะการเมืองในบ้านเราจะนิ่งนะฮะ
เห็นไหมแค่วันนี้วันเดียวเนี่ยโอ้โหคลื่นเนี่ยขึ้นสูงขึ้นสูงลงต่ำนะ
คุณผู้ชมคะถ้าคิดว่าเก็บข้อมูลเรื่องการเมืองไม่ทัน
ก็ดูไทยรัฐกับเราเนี่ยแหละค่ะมาดูกันหน่อยนี่เป็นภาพอะไร
เป็นภาพที่คุณชูวิทย์นี่แหละค่ะก็ต้องบอกนิดนึงเนาะ
เรากระซิบกันหน่อยนะว่าคุณชูวิทย์นี่แหมบางเรื่องเขาก็แม่นเหมือนนะ
หลายคนบอกว่าคุณชูวิทย์แม่นจริง โอ้โหนี่นอสตราดามุสหรือเปล่าคะเนี่ย
นี่คุณชูวิทย์โพสต์แบบนี้พร้อมรูปคุณทักษิณและใส่ข้อความไว้ว่า
ทักษิณไม่กลับเมื่อคืนโทรศัพท์ผมเนี่ยดังไม่หยุดเลย
ท้ายสุดแล้วต้องปิดเครื่องในที่สุดทักษิณเลื่อนกลับจริงๆ
สัมพันธ์กับการโหวตนายกวันที่สี่การประกาศจับขั้วใหม่ของเพื่อไทย
รีบตีปี๊บชูทงนำนายกเจ้าสัวนายเศรษฐาทวีสิน
บอสเก่าแห่งแสนสิริเจ้าพ่อคอนโดประเทศไทยพร้อมพรรคที่โดดข้ามขั้วมาแทนก้าวไกล
ได้แก่ภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนาประชาชาติ ชาติพัฒนากล้า
ประชาธิปัตย์และพรรคเล็กอื่นๆรวม สองร้อยหกสิบสี่ เสียง
มีก้าวไกลพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไทยสร้างไทยไปเป็นฝ่ายค้าน
วันนี้ผมจะแถลงที่สภาเวลาบ่ายสามโมงไม่ผิดจากนี้
พรรคสองลุงไม่มาตอนนี้แต่มาทีหลัง
สวจะผ่านด้วยเงื่อนไขสุดพิเศษไฟกระพริบของลุง
เหลือแต่ภารกิจแฉเพื่อชาติของผมให้ดูว่าว่าที่นายกตัวสูงสูง
เจ้าสัวในทุนจะซ้ำรอยทักษิณไหม
ที่ไปกระซิบบอกทักษิณว่าชี้แจงได้
นี่ไม่ใช่การโหวตไม่ไว้วางใจนะครับ
แต่ในการเมืองอย่างทักษิณขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ถูกต้องตามกฎหมาย
ทุกอย่างยังกลายเป็นผิดกลับบ้านไม่ได้จนป่านนี้
แล้วอย่างว่าที่นายกตัวสูงที่หนีภาษีพายเรือให้โจรนั่ง

ยิ่งภาวะการเมืองเพื่อไทยขณะนี้เหมือนเรือรั่ว
ส่งผลถึงทำไมทักษิณจำไม่กลับ สิบ สิงหาคม
ผมมีคำตอบโปรดติดตาม
และเจ้าตัวโพสต์เมื่อไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงว่า
คุณชูวิทย์ตอนแรกในโพสต์บอกแถลงบ่ายสาม
ปรากฏเจ้าตัวเนี่ยอัปเดตบอกเดี๋ยวแถลงเที่ยงครึ่ง
เรื่องว่าที่นายกเลี่ยงภาษีแล้วรอให้เขาชี้แจง
ชี้แจงแล้วเหรอครับยิ่งชี้แจงยิ่งเข้าตัว
เท่ากับว่าตอนนี้นักข่าวถ้าไปตามคุณชูวิทย์ก็ถามสองเรื่องแหละฮะ
คุณชูวิทย์เนี่ยไอ้ข่าวคุณทักษิณเลื่อนการกลับประเทศไทยจากเดิมวันที่สิบ

คุณชูวิทย์ช่วยยืนยันข้อมูลหน่อย
กับเรื่องที่สองว่าที่นายกตัวสูง
เออเนี่ยจะเที่ยงครึ่งแล้วนะคุณชูวิทย์บอกวันนี้นะ

จริงเหรอแล้วเนี่ยคือดิฉันเข้าไปดูโพสต์ล่าสุดมิน่าล่ะมีทิ้งท้ายไว้ว่าอย่าสะดุ้งกับหลักฐานนะ
แต่กลับมาเรื่องของคุณทักษิณกันหน่อยนะฮะก็มีรายงานข่าวนะว่ามีความเป็นไปได้ว่าคุณทักษิณเนี่ยอาจจะยังไม่กลับตามกำหนดที่แจ้งไว้ สิบ สิงหาคมนี้
กำหนดเดินทางกลับอาจจะเป็นหลังได้รัฐบาลใหม่และเป็นที่คาดการณ์ว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้จะยังไม่มี
เนื่องจากหลายปัจจัยโดยเฉพาะเสียงของพรรคร่วมที่จะมาสนับสนุนเพื่อไทยอาจจะหาทันหรือหาไม่ทันเนี่ยนะครับ
ซึ่งหากวันพรุ่งนี้ไม่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีอาจจะเลื่อนยาวไปเลยนะฮะไปหลังวันที่ สิบห้า สิงหาคม
เนื่องจากประธานสภาผู้แทนราษฎรมีภารกิจไปร่วมประชุมรัฐสภาโลก อาจารย์วันนอร์เนี่ยเดินทางพรุ่งนี้แล้วนะ
สิงหาอีกสองวันห้าสิงหาคมนะครับก็จะยาวเลยถึงวันที่สิบกว่านะฮะ
และมีรายงานนะครับว่าพลเอกประวิทย์ยัง เขาใช้คำรายงานแบบนี้คุณ

ไม่พอใจการเจรจาคุยกันตอนแรกที่บอกจะให้สอสอยกมือโหวตให้ทั้งหมด
แต่ไปมาเดี๋ยวจะให้ยกมือโหวตแค่ ห้าถึง

ต้องย้ำว่าเป็นการรายงานข่าว
นะครับ รายงานจากไหนไม่รู้แต่ว่าแม่ไอ้รายงานข่าวแบบนี้มันมันเข้าเขาหลายอย่าง
แต่ต้องฟังคนนี้เพราะนักข่าวไปสัมภาษณ์แล้วมีเสียงยืนยัน
ใช่ก็คุณภูมิธรรมนั่นแหละค่ะรองหัวหน้าพักเพื่อไทย
บอกทุกอย่างยังเหมือนเดิมคุณทักษิณกลับแน่ค่ะ
ทักษิณเนี่ยเลื่อนกลับจริงไหมฮะเห็นข่าวตั้งแต่เช้าเลย
นี้ยังเป็นอย่างเดิมทุกอย่างนะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยน
วันที่สิบเหมือนเดิมแน่นอน ไม่มีเลื่อนนะฮะท่าน
ไม่มีเลือดนะครับท่านสิบเหมือนเดิมนะครับ
การก็พูดถึงเรื่องการเดินทางกลับเนี่ยคือคุณภูมิธรรมก็บอกว่าเหมือนเดิมแหละ
ส่วนเรื่องของการแถลงข่าวตั้งรัฐบาลไหนเนี่ยเดี๋ยวพรรคเพื่อไทยจะมีการร่วมกับพรรคไหนบ้าง
จะมีพลังประชารัฐมีรวมไทยสร้างชาติ

แล้วก็บอกว่ารอดีกว่าเดี๋ยวให้รอการแถลงข่าว
นักข่าวไม่ยอมหยุดถามอีก
มีกี่พักเหรอมากกว่าแปดพักไหม

ก็ทุกคนอดทนรอหน่อยได้ไหมอีกไม่นานเดี๋ยวก็จะรู้แล้ว

ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นหมันไปก่อนหรือเปล่า
สำหรับการโหวตเลือกนายกนะเดี๋ยวรอ
เพราะอาจารย์วันนอร์เดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์นักข่าวแล้ว
นะครับ มากกว่าแปดไหมครับ
ณเวลานี้ไม่มีเรื่องใช่ไหมครับ
เมื่อกี้นี่นักข่าวของเราส่งในกรุ๊ปเรามา
บอกว่ากำลังจะสัมภาษณ์อาจารย์วันนอร์แล้ว

ว่าพรุ่งนี้จะได้โหวตนายกกันหรือเปล่านะครับ